พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์โจรสาวขโมยพระ
ฟังไม่ผิดนะเป็นโจรผู้หญิงเข้าไปในวัด
ไปอุ้มพระอยู่ในโบสถ์เนี่ยขโมยไปหลายครั้งแล้วด้วยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ในโบสถ์ค่ะ
บันทึกพฤติการของโจรสาวรายนี้ไว้ได้และคนที่เอาคลิปคลิปนี้มาเผยแพร่
เอาไปแจ้งความกับตำรวจสพโพแก้วคือนายจิรัตนินน้อยศรี
วัยยาวัชกรวัดดอนหวายค่ะบอกว่าเหตุการณ์ครั้งล่าสุดผู้หญิงคนนี้
เข้ามาในโบสถ์ยี่สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
ตอนแรกเนี่ยก็ยังไม่รู้หรอกว่าพระเนี่ยหายไปได้อย่างไรแต่มีพระลูกวัดมาแจ้งว่า
พระพุทธรูปเก่าแก่ของวัดสององค์หน้าตักเก้านิ้วแล้วก็เจ็ดนิ้ว
ไปเจอภาพนี้พอดีค่ะผู้หญิงลักษณะผอมสูงเดินเข้ามาเลย
ทำทีทำท่าไหว้พระก่อนนะพอเห็นปลอดคนอุ้มพระพุทธรูปสององค์ค่ะ
เก็บไว้ที่ด้านประตูหลังโดยยกทีละองค์
แต่พอมีคนเดินเข้ามากราบไหว้พระคือก็มีคนเข้ามาเป็นระยะนะคะ
คนร้ายทำทีทำท่ากลับมาไหว้พระอีกที
ยกมือไหว้พระเหมือนคนทำบุญตามปกติรอค่ะ
รอจนคนออกไปจากโบสถ์จนหมดคนร้ายเดินไปเปิดประตูหลัง
เพราะว่าเอาพระไปซ่อนไว้แล้วที่ประตูหลังเดินไปที่ประตูหลัง
พระพุทธรูปที่ซ่อนไว้หลบหนีไปเลยใช้เวลาการก่อเหตุ
ใช้เวลาการหลอกผู้คนทั้งหมดสี่สิบห้านาที
วัยยาวัชกรกล่าวเพิ่มเติมนะคะบอกว่าหญิงสาวคนนี้
เคยเข้ามาขโมยพระพุทธรูปแล้วครั้งหนึ่ง นี่ไม่ใช่การก่อเหตุครั้งแรก
ครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นหกมิถุนายนนะคะกล้องวงจรปิดจับภาพได้เหมือนกันเลย
แต่ตอนนั้นเป็นพระพุทธรูปรุ่นใหม่ทางวัดก็เลยไม่ได้แจ้งความเอาไว้
นี่คือภาพเก่านะช่วงที่เธอเข้ามาก่อเหตุหกมิถุนายน
แต่ครั้งล่าสุดเนี่ยมาก่อเหตุกับพระเก่าแก่ไงบอกไม่ไหวแล้ว
ทางวัดบอกไม่ไหวแล้วต้องแจ้งความนะคะแจ้งความดำเนินคดี
บอกจะเอาให้ถึงที่สุดเลยเพราะถือว่าเป็นการเข้ามาก่อเหตุซ้ำ
ไม่กลัวเวรกลัวกรรมกลัวบาปเอาซะเลยค่ะ
อยากจะฝากบอกมิจฉาชีพเหล่านี้วัดเดี๋ยวนี้เขามีกล้องวงจรปิด
ดูซ้ายดูขวาแล้วอย่าไปทำแบบนี้ ใช่ค่ะ